คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อย

น้ำมันเป็นสีอย่างนี้มันใช้ยังไงอะคะ

แล้วอ่างก็คือแบบล้างบ่อยมากอะ
น้ำมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหม็นตมอะ

ใช่ เดี๋ยวก่อนแล้วทำไม คือสีมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยได้ยินไหม แต่พอ อ่า
เหมือน เนี่ยสาวที่ คนที่เขา ถ่ายคลิปเขาพูดเลยนะ เปิดไว้ สักพัก หนึ่ง
เขาพูดในคลิปว่า อ่างเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นึกว่าอ่างน้ำมันเครื่อง น้ำตกตะกอน เป็นสีแบบ นี้อะค่ะ
คือสีมันดำด้วยนะคะแล้วมันมีตะกอนด้วย
นี่เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
ซึ่งเธอเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งที่บ้านเกาะบรเพชรค่ะ
อยู่ที่ตำบลบึงกระจับที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เธอก็โพสต์ภาพเนี่ยแล้วเธอก็พูดไปในคลิป
อ่างอาบน้ำมีสีดำแบบนั้น บอกเลยดูแล้วไม่ต่างอะไรกับอ่างน้ำมันเครื่อง ดูดิเนี่ย
เธอบอกข้อความแบบนี้ไปด้วยนะคะว่าวอนหน่วยงานท่านผู้เกี่ยวข้องค่ะ
ไม่มีเจตนาอันใดเลยนะแค่อยากจะได้คุณภาพการดำรง ชีวิตที่ดีขึ้นคือแบบขอคุ
อ่างน้ำล้างบ่อยนะคะ ปกติมันเป็นสีน้ำชามาวันนี้ตกใจเปิดมาเป็นสีดำไปแล้ว
แถมมีกลิ่นขี้โครนเหม็นด้วยวอนขอให้ ช่วยมา ปรับปรุง เถิด ค่าค่าค่า ขนาดภาพอะ ล
บอกพี่กัดเอาไว้ด้วยอย่างที่บอกที่บ้านเกาะบรเพชรนะคะ
พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ ออกไป โอ้ยคนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะ เต็มแบบอื้อหื
หลายคนบอก น้ำมันเครื่องนี้จะร้องเลยนะเออที่บ้านเอาโอ่งแดงรองน้ำฝนไป ไว้ไหนหมด Yeah. Yeah.
อ่าอาจจะต้องจักอาบแบบนี้ล่าสุดก็คันยุบยิบกันไปหมดแล้ว
ซักผ้ายังไม่กล้าเลยอย่าว่าแต่อาบ เออหลายคนก็ มาคอมเมนต์ ค่ะ เพื่อแบบขอ คุณภาพ ชีวิต
เจ้าของโพสต์นะคะเธอบอกแบบนี้นะว่าเธอและชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ต้องใช้น้ำแบบนี้พี่ปอไม่ใช่หลายวันนะหลายปีแล้ว อาหลายปีเหรอ?
แล้วเธอบอกมันเป็นปลาปลาหมู่บ้าน ที่ ผ่านมา น้ำจะเป็นสีชาชา ค่ะ เปิด ไว้ สักพักหนึ่ง
ก็คือไม่ใช่ใสอยู่ดีอะ แต่เป็นสีชาเธอก็บอกว่าเอาเป็นว่าชาวบ้านก็ยังพอทนใช้กันไป วันๆ อาๆอา ๆ ค่ะอืม
นะทุกวันก่อนจะใช้จะเปิดน้ำเอาไว้ก่อนเบาๆทิ้งให้มันตกตะกอนแล้วค่อยเอาน้ำมาใช้
มาวันนี้มากลายเป็นสีนี้โอ๊ยไม่ต่างอะไรกับอ่างน้ำมันเครื่องในอู่ซ่อมรถ
บอกรอบนี้ทนไม่ไหวจริงเวลาอาบเธอบอกแทบจะกลั้นใจอาบ
น้ำมีกลิ่นเหม็น อาบแล้วคันตามตัวไปหมดส่วนเรื่องแปลงฟันเธอบอกค่ะ Yeah.
ไม่กล้าแน่นอนที่สำคัญห่วงเด็กด้วย
อยากให้เด็กได้มีคุณภาพชีวิต ที่ดี ค่าน้ำ ประปา จ่ายตรงทุกเดือนไม่เคย ขาด วอนหน่วยงานผู้ เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ช่วยมา ปรับ
ยังไงวอน ขอหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการ แก้ไขหน่อยนะคะ อืม ทีไม่ไหวแล้ว ภาพ ภาพภาพขนาดภาพอะ
คือดู สภาพ จริงๆแล้วเหมือนกับน้ำบาดาลเลยอะ เหมือนน้ำบาดาล เลยเป็นอย่างเงี้ยแล้วลองมาด โอ้ ใช่แต่
บอกเป็นน้ำปลาปลาพี่บอกเอาอย่างนี้ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ
ไปให้ข้อมูลกันหน่อยแล้วกันมันเกิดขึ้นแบบนี้เนาะ